เมื่อเช้านี้กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริงนะคะ

พอถูกถามถึงเรื่องความสัมพันธ์ว่าตกลงแล้วเนี่ยจะจบยังไงดีนะคะ
กับแพทย์กับเบ้นนั่นเองค่ะ
ก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่กับสถานภาพล่าสุดนะฮะ

เธอขอทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุดค่ะ
ขณะเดียวกันที่แอปทักษะออนนั่งอยู่ข้างนะคะ

หน้าที่ของแม่เป็นหน้าที่ที่ภูมิใจที่สุดแล้วค่ะ
น้องเลือกแล้วว่าน้องจะเป็นแม่ของเลสเท่านั้น
เท่านั้นค่ะ ค่ะ อืม มันเป็นหน้าที่ที่แพทควรจะภูมิใจด้วย

พี่แพทย์มาเปิดอกถึงสาเหตุการตัดสินใจครั้งนี้ทั้งหมด

จากนี้แพทย์คงทำหน้าที่เดียวแล้วแหละที่หลายคนรอฟังมานาน
ก็นี่แหละค่ะหน้าที่เดียวของแพทย์เลยก็คือเป็นแม่ของเรสซิ่ง หลายวันที่ผ่านมาแล้ว
แล้วแพทย์ก็ได้ทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
หมายถึงกับสิ่งที่พี่เบ้นได้ให้สัมภาษณ์อะไรอย่างนี้
ก็เลยคิดว่าเป็นทางนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
แล้วแพทย์เคยผ่านมาแล้วแพทย์ถึงมั่นใจว่าเขาเป็นคนดี
แล้วเขาก็ไม่คิดจะทำร้ายใครจริงจริงแต่ต่อให้เขาทำร้ายตัวเองจริงจริง
หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่มันจะต้องไม่ ไม่เป็นภาพที่ลูกแพทย์ได้เห็นนะคะ
คือเรื่องที่คุณแพทย์พูดถึงว่าจะทำร้ายใครไม่ทำร้ายใครเนี่ยนะครับ
มันมาจากเรื่องวันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่แหละ
คุณเบนเรสซิ่งมีการโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่าประกาศหาซื้อปืนเก้ามมค่ะเพื่อ อยากจะมาระเบิดสมองตัวเอง
ว่าอย่างนั้นนะคะใครมีก็อินบอกมาหน่อยเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวจะพูดคุยกันในเรื่องนี้
ซึ่งหลายคนตกตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเบนท์เรสซิ่ง แต่ว่าตอนนี้โพสต์นี้หายไปแล้วนะ
หายไปแล้ว ซึ่งคุณแพทย์เองก็รู้สึกตกใจนะ ลบไปแล้ว
เพราะว่านี่ก็เป็นหนึ่งในความรู้สึกที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนว่าคุณเบ้นรู้สึกแบบนี้
รู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึกกดดันกับการตอบคำถามในรายการต่างของคุณแพทย์ที่ไปออกรายการอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วล่าสุดพอมีการสัมภาษณ์จบนะคะคุณแพทย์ก่อนจะเดินทางกลับจากสตูดิโอไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยค่ะแพทย์เองก็มีการโพสต์ภาพเอาไว้ค่ะเป็นภาพที่คุณผู้ชม
แล้วก็แฮชแท็กบอกว่าแม่แพทขอบคุณทุกคนมากนะคะ แพทขอโทษที่ทำให้ใครบางคนต้องผิดหวัง แต่ว่าแพทเนี่ยทำเต็มที่ในแบบของแพทแล้ว แล้วก็ขอโทษที่ทำให้คนคนนึงรู้สึกแย่และไม่มีความสุข แล้วก็แฮชแท็กสุดท้ายก็คือรักเสมอนั่นเองค่ะ
ชาวเน็ตก็ส่งกำลังใจให้กับคุณแพทย์นับประพากันเยอะเลยนะคะก็หวังว่าจะผ่านเรื่องใหญ่ครั้งนี้
มรสุมครั้งนี้ในชีวิตของเธออีกครั้งหนึ่งเนี่ยให้ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วกันนะคะณตอนนี้คือ
คงไม่มีใครอยากจะไปถามแล้วแหละว่าตกลงสถานะตอนนี้เป็นยังไงเพราะว่าคนจะตอบเองมันก็อึดอัดที่จะพูด
คือตอนนี้ พูดแล้ว ชัดเจนแล้วว่า หน้าที่เดียวของแพทตอนนี้ก็คือหน้าที่ในการเลี้ยงลูก คนถามเองก็อึกอักจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกหนึ่งหน้าที่ในการเป็นภรรยาเนี่ยตอนนี้จบไปก่อน นะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถามกันอีกแล้วใช่ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคุณแอฟพูดดีมากบอกว่าหน้าที่แม่นี่แหละเป็นหน้าที่ที่น่าภาคภูมิใจมากที่สุดแล้ว
เราเป็นคนนอกเราก็ได้แต่ให้กำลังใจนี่แหละดีที่สุดแล้วนะคุณนะ
แต่คือก่อนหน้านี้พี่แจ๊กกะรีนของเรามีการติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของคุณเบนเรสซิ่งด้วยนะคะ
ก็มีการสอบถามเรื่องนี้ ถ้าเกิดว่าคุณเบนซ์เรซซิ่งเองอยากจะมีการพูดคุยอะไรเรื่องนี้ค่ะ โทรมาได้เลยเบอร์เดิม
เบอร์พี่แจ๊กกะรีนได้เลยนะคะเพราะว่าเชื่อว่าคุณเบ้นตอนนี้ก็อาจจะดูบันเทิงไทยรัฐอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณเบ้นเองก็เคยติดตามรายการของเราอยู่เหมือนกัน
คือเข้าใจคุณเบ้นนะเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกอึดอัดทุกครั้งเลยที่แพทย์ออกมาให้สัมภาษณ์
แล้วตอนนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าคุณเบ้นเองอยากจะออกมาพูดอะไรหรือเปล่า อยากจะออกมาเปิดใจอะไรหรือไม่อย่างที่เชอรี่บอกไปเบอร์ เดียวเบอร์เดิมเบอร์พี่แจ็คนะคะ ใช่ค่ะ